นักเรียนหญิงทะเลาะกัน นักเรียนหญิงทะเลาะกันเบิร์ตย้ำอีกที
คัตเตอร์ปาดตั้งแต่นี่นะ ปาดตั้งแต่นี่
เบ้าตาลงมา นั่นฮะนั่นรอยเย็บครับเป็นตะขาบเลย
โอ้โหเข้าตาป่ะน่ะเกือบเข้าตาคุณผู้ชม
จากหางตาลงมาที่คอครับคุณผู้ชม
น้องใบเตยอายุสิบหกปีครับนักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่สุราชธานี
นี่คือแผลที่เธอถูกคัตเตอร์กรีดตั้งแต่หางตายาวลงมาถึงแก้มถึงคอนะครับ
โอ้ถ้าลึกอีกนิดเดียวเขาบอกถึงหลอดลมแล้ว
มีบาดแผลตามร่างกายตรงจุดอื่นอีกที่แขนอีกเย็บไปทั้งหมดกว่าเจ็ดสิบเข็มครับ
พ่อแม่ของใบเตยนะครับมาร้องความช่วยเหลือจากกันจอมพลัง
บอกโอ้กลัวลูกสาวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะทั้งโรงเรียนทั้งตำรวจบอกให้ปิดนะ
ปิดปิดปิดปิดบอกเป็นอุบัติเหตุได้เหรอ
แม่ของใบเตยเล่าบอกว่าลูกสาวมีปัญหากับเพื่อนชื่ออิงนะครับ
แล้วแยกกลุ่มกันก่อนเกิดเหตุสามสี่วันนะครับ
ลูกสาวยังถูกอิงเนี่ยตามกระแนะกระแหน่
แม่เล่านะแม่แม่ฝั่งใบเตยเล่านะ
กระทั่งยี่สิบเอ็ดมิถุนายนอิงก็มาหาเรื่องที่โต๊ะเรียนด่ากัน
นะ ก็ ถ้า สมมุติ น้อง ไม่ สบายใจตอบโต้กัน อีกฝ่ายก็สู้ไม่ ได้ก็เลยเอาคัตเตอร์ กรีดหน้า ลูกสาวเธอ
นะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ที่หน้ามีแขนด้วย และที่ท้องด้วย ในการที่จะอยู่โรงเรียนเดิม
คล่องใจดิเหตุเกิดในโรงเรียนทำไมครูไม่เรียกรถพยาบาล
แต่ขับรถไปส่งเองแล้วครูยังบอกพยาบาลที่ที่รักษานะ
บอกลงเป็นอุบัติเหตุนะเพราะกลัวโรงเรียนจะเสียชื่อเสียง
หลังเกิดเหตุโรงเรียนกับผู้ปกครองของอิงก็ไม่เคยมาเยี่ยม
นะครับพอแม่ไปแจ้งความเท่านั้นแหละนะครับมาเจอคำพูดอีก
ทนายความใครเก่งคนนั้นก็ชนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดมาทางโรงเรียน ก็คือจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
เป็นอุบัติเหตุค่ะขอถามหน่อยว่ามีดให้เด็กพกมาโรงเรียนได้เหรอคะ
แล้วเขาบอกว่า ที่ให้เด็กมันมีการ การเรียนวิชาศิลปะ
แล้วพอมาก่อนนั้นน้องแม่ก็มาถามน้องน้องบอกว่าไม่มี
ก็ติดใจในเรื่องของกลัวจะไม่ได้รับความยุติธรรมอะค่ะ
ช่วย ทำยังไงก็ได้ให้หน้าน้องกลับมาเป็นปกติให้มากที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าสงสารมันเป็นมันเป็นปมของเด็กไปตลอดชีวิต
ผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่าแผลลักษณะนี้
รักษาทำศัลยกรรมแล้วมันจะเหลือน้อยแค่ไหน นะครับ อืม
โอ้โหเอามาดูฝั่งอิงมั่งพ่อของอิงคู่กรณี

หลังเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนพ่อเนี่ย
เยี่ยมน้องใบเตยนะครับและแสดงความเสียใจต่อการกระทำของลูก
แล้วบอกว่าจะรับผิดชอบ
ส่วนการที่คู่กรณีเรียกค่าเสียหายหกแสนบาทเนี่ยนะครับ
มีการนัดพูดคุยกันที่โรงเรียนก็ทราบว่า
คู่กรณีเนี่ยจิกผมและชกหน้าลูกของเขาก่อนคือชกหน้าอิงก่อนนะครับ
ก็ขอเวลาสามวันคุยกับครอบครัวคู่กรณีเรื่องค่าเสียหาย
หลังจากครบกำหนดมีคนโทรมาขู่ว่าต้องจ่ายนะ
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าพร้อมรับผิดชอบแต่หกแสนบาท
มันสูงเกินไปฟังฝั่งนี้บ้าง
แสนผมบอกผมขอเวลาคิดนะผมบอกมันเยอะเกินไปหกแสนนี่ผมไม่มีปัญญาหรอก แต่ผมจะพยายามผมขอปรึกษาทางบ้านก่อนพอถึงวันที่สามอีกวันหนึงมีคนโทรมาขู่ผมว่าต้องให้ตังค์ถ้าไม่ตังค์จะทำไร ลูกกับผมไม่ให้มีอนาคตผมไม่เคยคุยกับตาหน้าเลยตอนนี้ผมงงมากเลยผมพยายามคิดกับครอบครัวว่าผมจะทางไหนวิธีไหนแต่คุยให้เขานิ่งที่สุดให้เขาบาดใจที่สุด เมื่อวานนี้กันจอมพลังการจอมพลังพาใบเตยพาพ่อพาแม่
นะครับไปสพขุนทะเลไปพบกับนายบรรดาสถิรัชวาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธร
มียุติธรรมจังหวัดด้วยมีการศึกษานะครับ
มัธยมศึกษาจังหวัดสุราธานีนะครับ
มีผู้ในการมีมีทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกันแล้วกันนะครับ
จะได้คุยทีเดียว นะฮะโดยมีโรงพยาบาล ค่ะ
นี่คือคุณหมอฉัดพลคงเฟื่องฟุ้ง
ท่านภูมิในการโรงพยาบาลบอกว่าเห็นแผลแล้ว
จะรับรักษาใบเตยและรักษาให้ดีที่สุด
แต่ต้องดูว่ามีอวัยวะส่วนใดเสียหาย
แล้วก็มีเส้นประสาทที่ใช้บังคับใบหน้าเสียหายหรือเปล่า

ใช่ใช่ แล้วแล้วกรณีแบบนี้หมอเห็นแผลแล้ว นะครับ
มันจะมีโอกาสกลับมาแบบปกติได้เลยไหมหมอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมอะ อือหือ
หมอใช้คำพูดที่ว่าจะศัลยกรรมให้ใบหน้ากลับมาปกติที่สุดครับ
น้ำแข็ง นะครับคุณคุณหมอบอกว่าโรงพยาบาลจะโอ้โหใจดีจริงเลย

ทางค่าใช้จ่ายอื่นพ่อของอิงจะเป็นคนรับผิดชอบร่วมกับโรงเรียน
ส่วนเรื่องของคดีนะครับก็ต้องเดี๋ยวต้องมี
สหวิชาชีพมามาสอบร่วมกับตำรวจ
แล้วก็รอผลชนสูตรจากแพทย์ด้วย
เดี๋ยววันนี้นะครับจะเรียกอิงมาสอบปากคำ
แล้วก็จะพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไปครับคุณผู้ชมครับ